สอง หนึ่ง ไปแล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ช็อกแล้วก็ทำให้คนวงการบันเทิงผวาไม่ใช่เฉพาะคนวงการบันเทิงนะคะหลายคนเลยนะคะคือวันที่

มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีงานแต่งงานระหว่างคุณอาร์มพิพัฒน์กับคุณน้ำฝนพัชริน แล้วปรากฏว่าดาราคนวงการบันเทิงก็ไปร่วมกันเยอะหลังจาก ค่ะ
เพราะ เด็กเสิร์ฟซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงานเนี่ยที่เสิร์ฟในวันนั้นเนี่ย
ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าเท่านั้นแหละค่ะเท่านั้นแหละค่ะ
กลายเป็นเรื่องเลยนะคะเราก็เลยสายตรงไปสอบถามคุณอาร์มพิพัฒน์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เจ้าตัวบอกว่าตกใจนะตกใจด้วยเป็นห่วงด้วยเป็นห่วงแขกที่มาร่วมงานทุกคน
เพราะตอนนี้เขาก็เลยเช็คย้อนกลับไปที่โรงแรมเท่าที่คุยกับโรงแรมเนี่ย
ทางโรงแรมยืนยันว่าพนักงานในวันนั้นใส่แมสใส่ถุงมือทุกคน
ส่วนงานแต่งงานก็เป็นรูปแบบค็อกเทลการเสิร์ฟน้ำก็จะเป็นลักษณะคือ
ใครที่เป็นแขกรับเชิญก็ต้องเดินไปหยิบน้ำเองและหลอดก็ต้องหยิบเอง
ส่วนเด็กฝึกงานที่ติดโรคโควิด สิบเก้า มีหน้าที่แค่ช่วยเก็บจานเก็บชามเก็บแก้ว ออกจากงาน
ไม่ได้ทำอย่างอื่นไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นแล้วคุณอามบอกว่าก็ต้องขอโทษทุกคนที่มาร่วมงานด้วย
แล้วก็ ตอนนี้โทรศัพท์ติดต่อไปหาญาติพี่น้องทุกคนไปหาเพื่อนวงการบันเทิง
เพื่อแจ้งข่าวแล้วก็สอบถามว่ามีใครป่วยหรือเปล่า
แล้วก็ตอนนี้เท่าที่ทราบยังไม่มีใครมีอาการป่วย
แต่ว่าทุกคนเองก็ต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วัน
รวมถึงคุณน้ำฝนแล้วก็คุณอามด้วย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูคุณผู้ชมต้นเรื่องเนี่ยก็คือ
น้องนักศึกษาฝึกงานคนดังกล่าวเนี่ยไปดูเนี่ยนะ
น้องเป็นชาวจังหวัดชายภูมิทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องติดโรคโควิดแล้วก็ต้องสอบสวนโรค
สาวย้อนกลับขึ้นไปว่าไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้น้องไปทำอะไรที่ไหนมาบ้าง
ปรากฏว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิแล้วก็ สาธารณสุขจังหวัดชายภูมินะคะ
ออกมาแถลงข่าวเลยบอกว่าจากการสอบสวนโรคย้อนหลังสิบสี่วันของน้องคนนี้
พบว่าน้องไปถูกตรวจพบเชื้อในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
โดยขณะฝึกงานได้พักอาศัยอยู่กับห้องพักกับเพื่อนในเขตเจริญนครกรุงเทพมหานคร
ทำงานที่ห้องอาหารภายในโรงแรมสี่วันย้อนกลับไปคุณผู้ชมไทม์ไลน์เล่าให้ฟังแบบนี้
มีนาคมน้องไปทำหน้าที่ในงานแต่งระหว่างคุณน้ำฝนกับคุณอาม
ที่เป็นนักศึกษาฝึกงานเนี่ยนะคะน้องนั่งรถตู้เหมามากับเพื่อน
นั่นไงเพื่อนน้องก็ต้องถูกกักตัวด้วยนะถูกตรวจโรคด้วยนะ
นั่งรถตู้เหมามากับเพื่อนเพื่อเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดชายภูมิ
ภายในรถตู้ที่เหมากันมาเนี่ยมีผู้โดยสารทั้งหมด สิบเอ็ด คน
บางคนก็ไปลงที่จังหวัดขอนแก่น บางคนก็ลงที่จังหวัดขอนแก่น อ่า
ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้โรคโควิดไอ้เชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
แวะขอนแก่นด้วยหรือไม่อย่างไร วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ค่ะ
ผู้ป่วยก็คือน้องเนี่ยได้กักตัวเองอยู่ที่บ้านจนกระทั่งช่วงเที่ยง
น้องเริ่มมีอาการไข้สูงวัดอุณหภูมิร่างกายได้ สามสิบเก้าจุดสาม องศาเซลเซียส
มีอาการไอเสมหะปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อ
และตัดสินใจเข้ารับการตรวจคือ ยี่สิบห้า มีนาคม
และสุดท้ายก็พบว่าน้องป่วยเป็นโรคโควิดคือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
เพราะฉะนั้นตอนนี้นอกจากการสืบสวนสอบสวนโรคย้อนกลับไปแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องตามทุกคนที่มีประวัติไปสัมผัสกับน้องคนนี้เนี่ย
มารับการตรวจแล้วก็ถูกกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันด้วย
ตอนนี้เองในโลกโซเชียลมีเดียนะคะของทั้งคุณน้ำฝนแล้วก็คุณอามเนี่ยนะคะ
ออกมาโพสต์ขอโทษแขกทุกคนที่เดินทางไปร่วมงาน
เพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองสองคนเนี่ยกักตัวมาเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวขอกักตัวอีกเจ็ดวัน
จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตามพรบควบคุมโรคติดต่อเนี่ย
เขาขอความร่วมมือแล้วนะคะว่าไม่ควรที่จะจัดงานในช่วงนี้นะ